เดี๋ยวไปสนุกสนานกันดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูลีลา
นี่น้องใบตองก็ทำให้ดูแล้ว
เหมือนตีเทนนิสไหม ฟันดาบหรือไงคะอะไรอะ เหมือนพายเรือ เออเขามีแต่ผู้หญิงยิงเรือ

ดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังงานนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
โอ้โหไม่มีใครยอมใครเลยครับเป็นสีสันบรรยากาศการแข่งขันตามข้าวโบราณของชาวบ้าน
รวมทั้งหมดเนี่ยสิบแปดหมู่บ้านนะครับที่ตำบลเมืองแก่ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์

ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จัดขึ้นภายในงานมหากรรมของดีวิถีเมืองแก่นะครับ
โดยแต่ละทีมเนี่ยเขามีกันสามคนนะไม่กำหนดอายุแล้วก็เพศนะครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละฮะยังมีแต่ผู้สูงอายุทั้งนั้นที่มาโชว์พลังในครั้งนี้

ความช่ำชองในการตำข้าวมาแต่โบราณเนี่ยนะครับเขาก็มีกติกาอยู่ว่า ในเวลา สิบห้า นาที ให้ตำไปด้วยอย่างแรกเลยนะอืม

เดี๋ยวนะมันจะเหนื่อยนะคุณนะ ไม่ได้
ไม่ได้กติกาก็คือกติกาอย่างที่สองคือเต้นไปด้วยใช่ไหม
อย่างที่สามฟัดข้าวไปด้วย

โอ้โหจะเหนื่อยไปนะ
ใครตำข้าวได้หมดในสามกิโลกรัมเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะ
ได้รับรางวัลเงินสดแล้วก็เกียรติบัติไปด้วย

ได้รู้ถึงรางวัลคืออะไร

นี่เดี๋ยวคุณพี่คนนั้นนี่คือป่วนเพื่อนหรือช่วยตำช่วยแข่ง

เพราะว่าถ้าตำไปต่อให้ข้าวหมดเร็ว
แต่ถ้าลีลาคุณไม่ได้คุณก็มีสิทธิ์อดรางวัลเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นทุกอย่างสามสิ่งที่ผมบอกไปก็คือ
ทั้งตำเต้นแล้วก็ฝัดเนี่ยนะครับ
ต้องทำสามอย่างนี้ให้ได้ดีทั้งหมดครับ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยและสินค้า

และที่สำคัญยังสามารถสร้างสีสันให้งาน

เป็นการแข่งขันแบบทีมด้วยใช่ไหมคุณ

กองเชียร์เนี่ยบางคนนี่อยากจะวิ่งเข้าไปช่วยตาม
อันนี้ก็เป็นที่มาของคำว่าตำแหลก
โอ้โหตำแหลก เละเทะเลยทีเดียว ตำแหลก
แต่ว่ามันต้องได้ตามกติกาไงไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
คือเต้นอย่างเดียวกลางแดดนี่ก็จะเป็นลมแล้ว
ต้องตำด้วยเต้นด้วยฝัดข้าวไปด้วย

ผู้สูงอายุที่นี่ต้องบอกว่าแข็งแรงกันทุกคน

ใช่ได้อนุรักษ์เอาไว้สนุกสนานด้วยนะคะ